ส่วนที่อุบลรัชธานีเมื่อคืนนี้ก็มีอุบัติเหตุที่กำลังติดตามคนขับรถยนต์คันหนึ่งอยู่นะฮะ
ไปชนจักรยานยนต์ของตำรวจค่ะรถเขาก็ล้มตำรวจก็บาดเจ็บ
แล้วตัวเองก็หนีไปเลยแต่ว่ามันมีคันหลังหลังที่ตามกันมาไง
พอเห็นรถจักรยานยนต์ตำรวจล้มอยู่เขาก็หลบกันนะทั้งบิ๊กไบท์ทั้งรถยนต์เนี่ย
จนชนกันอีกสองสามรายอะ เป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนไปหมดเลยนะครับ อ้าว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ที่ด้านหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์
ถนนชายางกูลขาออกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลรัชธานี
รถที่ประสบบัติเหตุก็มีจักรยานยนต์สองคันนะมีรถยนต์หนึ่งคัน
แล้วก็กระบะอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เกิดเหตุ พบจักรยานยนต์ตราโล่ของตำรวจล้มอยู่กลางถนนหนึ่งคัน
มีหมวกจราจรหมายเลขข้างหมวกหกสี่ศูนย์เจ็ด ถูกเหยียบจนแตกเลยนะครับ
แล้วก็มีกองเลือดเลอะพื้นถนนจำนวนมาก ตำรวจที่บาดเจ็บคือดาบตำรวจบรรดาศักดิ์อุณาศรี
เป็นผบหมู่งานจราจรสพเมืองอุบลรัชธานีก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ล้มอยู่อีกหนึ่งคัน มีนายสถิระเสงี่ยมทรัพย์อายุยี่สิบหกเป็นคนขี่
นายวรวิทย์คุณารักษ์อายุยี่สิบหกเหมือนกัน
เป็นคนที่นั่งซ้อนมาก็บาดเจ็บทั้งคู่นะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
จอดอยู่ลักษณะปีนเกาะกลางถนนท้ายรถมีรอยเฉียวชน
ซึ่งคนขับรถเก๋งสีขาวบอกว่าเห็นรถตำรวจล้มอยู่เขาก็หักหลบ
แล้วก็มาเกยอยู่บนเกาะกลางถนนแบบนี้ คือมันจะมีรถเก๋งคันหนึ่งผมไม่รู้ หมวกกันน็อกแก ข้ามเลนมานี่ผมก็เลยเบรก แล้วรถน้องเขามาข้างหลัง มาชนท้ายรถผม อ๋อหมายถึงว่ารถรถตำรวจอยู่ด้านหน้าพี่มันบ่ คือมันจะมีรถเก๋งคันหนึ่งผมไม่รู้ชนไม่ชนคือ ผมไม่ไม่มั่นใจ ครับรถครับแล้วทีนี้หมายถึงว่ารถตำรวจอยู่หน้าเรา ก็ผมไม่รู้ว่าเป็นรถ
เก๋งสีขาวเนี่ยเขาหักหลบหักหลบรถตำรวจที่ล้มเพราะถูกรถเก๋งคันหนึ่งชนแล้วก็หนีไป
ปีนเกาะฮะ รถกระบะก็เลยมาชนท้ายต่อนะครับ
ซึ่งคนขับรถเก๋งสีขาวไม่มั่นใจว่ารถเก่งคันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ชนรถของดาบตำรวจหรือเปล่านะเพราะว่าตัวเองก็มาที่หลังเหมือนกัน
แต่ก็ยังโชคดีที่คนขับคนนี้เขาเบรกทัน
ไม่อย่างนั้นก็คือถ้าไปทับดาบตำรวจเนี่ยโอ้โห
จะหนักกว่านี้หรือเปล่าตอนนี้อาการก็ยังหนักอยู่นะครับ ส่วนนายสถิระคนขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์ที่ล้มอีกคันหนึ่งบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นมันต่อเนื่องกันรวดเร็วมากตัวเองก็เห็นรถของตำรวจเนี่ยก็ล้มอยู่เหมือนกันแหละ
ขณะนั้นเพื่อนก็ซ้อนท้ายมาด้วยกำลังจะกลับหอพักกัน
ก็เจอจักรยานยนต์ของตำรวจที่ล้มอยู่ก็หักหลบพอหักหลบปุ๊บมันก็ไปชนท้ายรถรถท้ายรถยนต์ที่อยู่ใกล้ๆกัน
จนสุดท้ายรถตัวเองก็ล้มไปด้วยจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ
มีกระจก มองข้าง ที่เป็นด้านขวาสีบรอนของรถยนต์คันหนึ่งตกอยู่
ก็เลยคาดว่าคันนี้น่าจะเป็นรถที่ขับชนรถของดาบตำรวจจนรถเขาล้มหรือเปล่า
ก่อนที่บิ๊กไบท์จะหักหลบเสียหลักไปชนท้ายรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
หลังเกิดเหตุรถยนต์ คันที่ก่อเหตุก็ขับมุ่งไปทางถนนชยางกูลขาออก เจ้าหน้าที่วิทยุสกัดนะฮะแต่ว่ายังไม่เจอตัวนะครับตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ถ้าเจอเหตุการณ์จะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดี
ส่วนอาการของดาบตำรวจบรรดาศักดิ์ตอนนี้ก็รู้สึกตัวแล้วนะครับ
แต่ว่าดาบบรรดาศักดิ์บอกจำอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็คนขี่บิ๊กไบท์สองคนที่บาดเจ็บก็ปลอดภัยดีแล้ว
แสดงว่าตอนถูกชนนี้ก็หนักมากถึงขั้น ล้มกระแทกพื้นฟุบไปเลยฮะ
ฟื้นมาก็บอกว่าจำอะไรไม่ได้เลย